ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่า
ซวยซ้ำซวยซ้อนใช้คำนี้ไม่ผิดเลย
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถพ่วงสิบแปดล้อก็ขับมาดีค่ะ
ปรากฏว่าอยู่ล้อรถเนี่ยไฟไหม้เลยรีบจอดข้างทาง
พอดีมันมีคลองอยู่ก็ลงไปตักน้ำมาราดดับไฟ
ทีนี้มีพลเมืองดีสองคนค่ะเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีอุ้ยเห็นเหตุการณ์นี้รีบลงไปช่วยเลย
ไปช่วยตักน้ำหนึ่งถังมาราดหลังจากนั้นก็หายไป
พร้อมกระเป๋าสตางค์ของคนขับรถพ่วงคนนี้

ทำตัวเหมือนจะเป็นพลเมืองดี

นี่คือนายวสันมุ่งพันกลางนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาจอดรถพ่วงสิบแปดล้ออยู่บนถนนเทพรัฐ
ตรงช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพค่ะ

แล้วอยู่มันมีกลุ่มควันพุ่งออกมาจากล้อหลังฝั่งขวา
รีบจอดรถแล้วก็ลงไปตักน้ำในคลองมาดับไฟ
ทีนี้มีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนเป็นวัยรุ่นด้วยนะ
ขี่ผ่านมาพอดีก็เห็นว่าเขาเดือดร้อนอะ

ขโมยกระเป๋าสตางค์ที่เขาวางไว้ข้างทาง

ตำรวจก็เข้าตรวจสอบช่วยเหลือดับไฟ

นี่หรือเปล่าสาเหตุที่เมืองไทยร้อนเหมือนซ้อมตกนรก

ถูกชนได้รับความเสียหายบนถนนบุญกว้างค่ะ
รถที่เสียหายเนี่ยเป็นรถฮอนด้าสีแดง
ถูกชนที่ด้านท้ายจนรถเนี่ยพังยุบเข้าไปครึ่งคันเลย

ถูกชนที่ด้านหน้ารถฝั่งคนขับ
ส่วนคนคันที่ขับมาชนต้นเหตุเนี่ยนะคะ

สีดำแต่พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็หนีไปทางแยกเรือนจำ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวรถกระบะเนี่ยมารับผิดชอบให้ได้นะคะ
กลางค่ำกลางคืนขับรถระมัดระวังกันด้วยบางทีเราระวังแล้วแหละ
คนอื่นไม่ระวังเราอะ ใช่นะฮะคุณผู้ชม